ท่านผู้ชมครับแวะไปดูคดีของลุงพลแห่งบ้านกกอกหน่อยนะฮะ
คดีที่เป็นคดีของลุงพลเองนะไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นะครับ
วันนี้ตำรวจสนสพกกตูมที่มุกดาหารนะครับ
ได้นำสำนวนพร้อมกับตัวของลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ไปส่งอายการจังหวัดนะฮะคดีครอบครองไม้ห่วงห้าม
แล้วก็คดีทำร้ายนักข่าวนะครับสองคดีสี่ข้อหานี่ฮะ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวกับคดีครอบครองไม้ห่วงห้าม
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะก็ไปพบพนักงานสอบสวนสพกกตูม
เพื่อให้นำตัวเนี่ยส่งให้กับอายการพร้อมกับสำนวนนะฮะ
มีป้าแตนแล้วก็ทนายความที่ไปด้วยนะครับนี่ฮะ
พนักงานอายการเนี่ยนะฮะเท่าที่ได้รับรายงานก็คือ
ในสำนวนที่นำไปในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคดีที่ลุงพลถูกกล่าวหาในข้อหาทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์ผู้สื่อข่าว
แล้วก็คดีเคลื่อนย้ายไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็คือไม้มะค่าแต้ที่บอกว่าเป็นเจ้าแม่โสระพีนะฮะ
แล้วก็คดีครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต
ลุงพลกับทนายก็ไป ที่อายการเนี่ยแล้วก็เดินทางเข้าไปทันทีนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเกี่ยวกับเรื่องของการสู้คดี
ลุงพลบอกว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของทนายทนายลุงพลคือทนายสมเกียจนะครับ
นายสมเกียจบอกว่าวันนี้ พนักงานสอบสวนนำตัวลุงพลมาส่งตัวให้อัยการ
ตามขั้นตอนปกติ ซึ่งอายการต้องขอตรวจสำนวนแล้วก็จะนัดอีกทีหนึ่ง
มาวันนี้ก็เป็นการส่งตัวเท่านั้นเพราะการให้การนั้นได้ให้ไปแล้วที่โรงพัก
ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ตรงตามปกติในคดีของน้องฟ้ากับคดีไม้แม่โสระพีแค่นั้นเอง
แล้วท่านอัยการก็จะขอเวลาในการตรวจสำนวนก่อน
พอตรวจสำนวนก่อนก็เดี๋ยวนัดวันอีกทีหนึ่ง

เห็นไหมมันถึงมันถึงเร็วเร็วไง

คงจะใช้เวลาพอสมควรน่าจะสิบกว่าวัน
หลังจากนั้นอายการก็จะนัดมาฟังคำสั่งนะฮะ

ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับตรงบริเวณรูปปั้นพญานาคฮะ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ดินที่เป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับ
แล้วก็ไปสร้างพญานาคนะครับวันนี้ซุดตัวนะฮะดินซุดตัวหลายจุดนะครับ
การก่อสร้างนี่ลุงพลบอกว่าสร้างไปแล้วสักประมาณแปดสิบ
ถูกสั่งให้หยุดก่อสร้างก่อนเพราะว่าบุกลุกพื้นที่ป่าสงวน
สาเหตุของการซุดตัวของดินก็น่าจะเกิดจากช่วงนี้ฝนตกหนักมากต่อเนื่องด้วยนะครับ
ที่บริเวณสร้างพญานาคตรงนี้ติดกับลำห้วยมันก็เป็นพื้นที่ต่ำ
เคยเป็นทางน้ำไหลมาก่อนนี่นะฮะ สภาพดินซุดหลายจุดนะครับที่ก่อสร้างรูปปั้นพญานาคนะฮะ
เราไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีรอยซุดของดินจริงนะครับ
แถวจุดที่เป็นท้องของพญานาคที่ก่อด้วยปูนทำเป็นฐานมีอยู่สามที่
ตรงกลางตัวเนี่ยมีสภาพสุดหนักเลยนะฮะเพราะว่ามันใกล้กับลำห้วยที่สุด
เมื่อสักครู่นี้คือลำห้วยบุงนะครับจุดอื่นอื่นก็ดินซุดตัวเหมือนกันนะครับ
น่าจะเกิดจากก่อนหน้านี้ที่บริเวณที่สร้างพญานาคเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำ
แล้วลุงพลก็มีการโค้นต้นไม้กันใช่ไหมฮะแล้วก็เอาดินมาถมนะครับ
สูงขึ้นมาเกือบห้าเมตร ทีนี้พอถมดินไปเนี่ยมันอาจจะไม่แน่นนะ
พอฝนตกหนักดินมันก็ซุดลงไปเหมือนถนนซุดอะนะฮะคำถามคือ
แล้วพญานาคอะจะเป็นยังไงต่อเนี่ยนะฮะคือลุงพลถ้าฟังที่เขาบอกก่อนหน้านี้นะ
เขายืนยันว่าเขามีแบบในการก่อสร้างแบบได้มาตรฐาน ไม่ต้องกลัวโค้นล้มลงมา นั่นน่ะสิ
สูงสามเมตรส่วนหัวเนี่ยจะสูงเจ็ดเมตร ยาวสี่สิบสี่เมตรพญานาคเนี่ยนะฮะสร้างมาตั้งแต่ธันวาคมหก
ปัจจุบันเสร็จไปร้อยละแปดสิบก็ผิดกฎหมายเรื่องบุกลุกพื้นที่ป่าสงวนก็ถูกสั่งให้หยุดสร้าง
แต่ว่าตรงฐานเนี่ยมีห้าต้นนะฮะที่เป็นเสาเข็มนะครับมีห้าต้นห้าจุดตรงใต้ท้องพญานาคโดยใช้เสาเข็มลึกลงไปในดินเนี่ย
เมตรแปดสิบ เส้นผ่านศูนย์กลางเสาเข็มหนึ่งเมตรนะฮะฐานใต้ดินกว้างสองเมตรยาวสองเมตรนะครับ
ลุงพลเขาบอกว่าเขามีวิศวกงวิศวกรมาควบคุมการก่อสร้างจะไม่โค้นไม่ล้มลงมา